เอาไปดูเหตุการณ์ระทึกที่สกลนครกลางดึกที่ผ่านมา
ตำรวจเขาได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีคนขับรถกระบะกับคนขับรถเก๋ง
ยิงกันกลางสี่แยกไฟแดงเลยแล้วก็สร้างความตื่นตกใจนะคะ
ที่ทั้งสองคันจะขับฝ่าไฟแดงแล้วก็มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองสกลนคร
แต่ปรากฏว่าไปสืบสวนไปสืบสวนมา

กำลังไล่ล่าขบวนการค้ายาเสพติดมาจากนครพนม

พร้อมของกลางเป็นกัญชาถึงสองร้อยกิโลกรัม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มเมื่อคืนค่ะ
ตำรวจสภเมืองสกลนครรับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันกลางสี่แยกไฟแดงบ้านธาตุ

ซึ่งจุดเกิดเหตุอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สกลนคร
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็พบมีปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มมตกอยู่กลางถนน สาม ปลอก
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแต่ไปตอนนั้นคือไม่พบคู่กรณีและผู้เสียหายแล้วนะคะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าขณะเกิดเหตุนี่มีรถจอดติดไฟแดงจำนวนมาก
ไม่นานมีรถกระบะเชฟโรเลสสี่ประตูขับมาเร็วค่ะ
แล้วก็เบรกลากล้อเสียงดังสนั่น
จอดประกบรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีดำซึ่งจอดติดไฟแดงอยู่เลนขวาสุด
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
ก่อนที่รถกระบะจะขับฝ่าไฟแดงออกไป
โดยมีรถเก๋งตามไปอย่างกระชั้นชิดมุ่งหน้าเข้าตัวเมือง
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบไปที่โรงพยาบาลในเขตเทศบาลนครสกลนคร
แล้วก็ไม่มีใครบาดเจ็บจากการถูกยิงค่ะ
แล้วก็ยังไม่มีผู้เสียหายเดินทางมาแจ้งความ
ก็เลยต้องตั้งด่านตรวจรถต้องสงสัย
และตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นสี่แยกเชื่อมถนนไปยังจังหวัดอุดรธานี
จังหวัดนครพนมและจังหวัดกรสิน
โดยล่าสุดชุดสืบสวนสภเมืองสกลนครได้รับรายงานว่า
เหตุการณ์นี้เนี่ยตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติด
เป็นคนขับรถสามคันไล่ล่ารถกระบะเชฟโรเลตสี่ประตูของ
เครือข่ายค้ายาเสพติดมาจากอำเภอท่าอุเทนนครพนมนะคะ
พอมาถึงสี่แยกไฟแดงเจ้าหน้าที่พยายามยิงยางสกัด
แต่คนร้ายหลบหนีค่ะแล้วก็สามารถตามจับกลุ่มผู้ต้องหาได้หนึ่งคน
พร้อมของกลางกัญชาสองร้อยกิโลกรัม
ขณะหลบหนีไปที่พื้นที่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร
ซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่า
กำลังขนกัญชาเพื่อไปส่งลูกค้าที่สระบุรีค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปขยายผลจับกลุ่มเพิ่มเติมแล้วนะ
นึกว่าเหตุทะเลาะวิวาทก็เป็นเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดค่ะ